คือปกติเนี่ยเวลามีใครเอากล้องวงจรปิดเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเนี่ย
ตามล่าหาคนที่ชนแล้วหนีหาตัวคนร้ายให้ช่วยแจ้งเบาะแส
มีแต่เรื่องไม่ดีใช่ไหมคะแต่คราวนี้เป็นเรื่องดีดูแล้วยิ้มได้ค่ะ
มีน้องวัยรุ่นสามคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันที่ภูเก็ตค่ะ
แล้วเนี่ยมาจอดอยู่ที่หน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด
สิ่งที่เขาทำคือยังไงล่ะทำไงดี
พยายามรวบรวมเงินกันได้สี่สิบบาท
เหลือไปเห็นหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
มีน้ำมันขวดที่เขาแบ่งขายเป็นขวด

เอาสี่สิบบาทไปวางไว้ข้างขวดน้ำมัน
แล้วเอาน้ำมันมาเติม
คุณดูความซื่อสัตว์ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะ

ชูเงินสี่สิบบาทให้กล้องวงจรปิดจงเป็นพยาน
นี่เดี๋ยวจังหวะนี้ค่ะน่ารักไหม
เมื่อก่อนนี่คือถ้าเกิดว่าใครจะสัญญา
หรือใครจะสาบานบอกฟ้าดินจงเป็นพยาน

ข้าพเจ้าเอาเงินสี่สิบบาทมาวางให้ท่านแล้ว
แล้วเอาน้ำมันขวดไปเติมในรถของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตว์ประมาณนี้

เพราะเขาเอาขวดน้ำมันอีกขวดหนึ่งที่วางเคียงกันเนี่ย

คือประเด็นคือเจ้าของร้านก็เอาน้ำมันวานอย่างนี้นะ

เจ้าของร้านออกมาเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่าเป็นความสะเพราของหนูเอง

เป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจมาก
อ่านแล้วยิ้มเลยคุณรู้สึกยังไง

เช้ามาเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเงินสี่สิบบาทวางอยู่

ดูให้จบแล้วจะรู้ว่าคืออะไร

จะขอแค่ชื่นชมเด็กกลุ่มนี้
สามคนลืมเก็บน้ำมันเข้าบ้านเจ้าของบ้านบอกต่อบอกว่า
เหลือน้ำมันอยู่หน้าบ้านสองขวดความสะเพราของหนูเองที่ลืมเก็บน้ำมันเข้าบ้าน
พอตื่นเช้าขึ้นมาเปิดร้านเจอเงินตั้งอยู่ที่ชั้นน้ำมันสี่สิบบาท
พร้อมกับน้ำมันหายไปหนึ่งขวดก็เลยสงสัยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นต้นเหตุต้นต่อของเงินสี่สิบบาทกับสาเหตุ
เอ็นดูช่วยกันหาทางออกในยามที่มีแต่เรื่องแย่
เจ้าของร้านบอกว่านี่จังหวะนี้เขาบอกเขารู้สึกดีมากเลยนะ
เงินเหรียญก็คือเหรียญสิบสองเหรียญกับแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าในยามที่มีแต่เรื่องแย่ก็มีเรื่องดีแฝงอยู่เสมอ

เราก็เคารพนะเป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ
คุณสุริพรบุญเทศเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกดี
แล้วก็ขอชื่นชมในความซื่อสัตว์ของน้องทั้งสามคน
ก็เลยตัดสินใจนำคลิปนี้มาโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณ
แล้วก็ต้องการให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ดูอีกด้วยค่ะ
ต่อให้ไม่มีกล้องวงจรปิดเป็นพยานนะ
แต่ว่าความซื่อสัตว์มันสถิตอยู่กับตัวน้องทั้งสามคนและอันนี้ที่น่าชื่นใจ
ตัวเองแหละรู้ดีที่สุดนะว่าทำอะไรลงไปนะคะ